ลืมมัวแต่เสื้อใส่ยังไงวะ

เรารู้แล้วเสื้อของคุณพี่เนี่ยมันใส่ได้ทั้งสองแบบไง

เสื้อคุณเหมือนไอ้พวกค้างคาวแม็กไก่นะ เออเออ

คณะกรรมการการเลือกตั้งเคาะแล้วนะครับ
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน

ถูกไหมฮะกกตเคาะแล้วนะครับ

เตรียมส่งรัฐบาลประกาศ
ในราชกิจจานุเบกษา

จากคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยนะครับ
บอกว่ามติคณะกรรมการการเลือกตั้ง

เป็นวันรับสมัครสอสอ

ในวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์สิบห้ากุมภา

นอกราชอาณาจักรจะมีวันที่สิบ
วันที่สี่จนถึงสิบหกมีนาคม

เรียกได้ว่าเต็มที่ก็หาเสียงถ้าว่าหาเสียง

ก็คือหลังตีหนึ่งวันนี้ ได้เลยหลังตีหนึ่งวันนี้ เต็มที่ หนึ่งเดือน ได้เลย

เราก็จะได้เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าแต่ละพัก

ตี้ลิสต์หนึ่งสอง อะไรฮะ มือไม้สั่นนะฮะ ดูมือไม้สั่นนะครับ พูดเรื่องนี้ค่ะแบบมือไม้สั่นเนาะ

อยู่ตรงไหน ตรงไหนบ้างตรงนี้เป็นจุดที่

ฉันเป็นลูกน้องคุณอรพันธ์อยู่ข่าวใส่ไข่
อยู่เป็นอยู่เป็นตลอดเลยเนี่ย

แล้วดูสิ แล้วใส่เสื้ออะไรเนี่ย ไม่รู้มันเป็นเวทบุสลี

ต้องตื่นเต้นป่ะ ก็เขามาดูว่าแต่ละคน เขาก็ลุ้นกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่รู้กำหนดการเลือกตั้งกันแน่นอน ตื่นเต้นไหม
ใช่ไหมฮะว่าเขาจะกำหนดการเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งมีข่าวลือออกมาด้วยซ้ำไปว่าอาจจะต้องเลื่อนไปหลังพฤษภาคม
มีนาคมเราจะได้เข้าครูหาเพราะว่าที่คนเขาตื่นเต้นกันเพราะอะไรรู้ไหม
เราเลือกตั้งครั้งสุดท้ายกันทั้งประเทศเราลองนึกกันไปสิ เมื่อกี่ปีที่แล้ว อืม อุ้ยนานแล้ว
ประมาณแปดปี ถูกต้องเราเลือกครั้งสุดท้ายคือเราได้นายกยิ่งลักษณ์ไง
ปี นานมาก อ๋อที่เราเดินเข้าไปหย่อนนะคุณแม่ ถูกต้องนั่นน่ะแหละเป็นครั้งที่เราเลือกตั้งครั้งสุดท้าย
เพราะฉะนั้นหลายคนบางคนเอาถ้าสมมุติแปดปีอะแสดงว่าเมื่อเมื่อเมื่อเจ็ดแปดปีคนที่อายุสิบเอ็ดขวบตอนนั้น

เอาอีกหนึ่งเรื่องจากเทพเจ้าโซโลเซโลอะไรเนี่ยนะ
เป็นยังไงคะเซโลโซโรมา

คนไหนไม่จ่ายค่ายามันศักดิ์เนอะมันจับศักดิ์เนอะ
ทำไมต้องเต้นด้วย เต้นอะ ตบ ตบกระทืบด้วยนะเออ ฉดกระทืบแล้วแบบปุ๊บ แต่ในขณะเดียวกันวันนี้มีเอเย่นใหม่ คนเดี๋ยวนี้น่ากลัว
อะไรอีกล่ะ ยาบ้าฟรุ้งฟริ้ง
ชื่อทำไมแบบใครเขาตั้งชื่อให้ฟลุ๊ก

เมื่อไหร่เนี่ยยาบ้าฟุ้งฟิ้ง นะ แล้วยังไง
ขนาดเสพยาเปิดเพลงเต้นหน้าบ้านเนี่ยอู้สบายใจเฉิบเลย

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับแจ้งว่า
วัยรุ่นเนี่ยมั่วสุมเสพยาเสพติดบริเวณบ้านพักบ่อเลี้ยงกุ้ง

ก็ให้ตำรวจไปดูให้รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนเนี่ย

นำกำลังชุดสอบสวนลงไปชุดใหญ่เลยคุณหนุ่ม

เมื่อไปถึงปุ๊บพบนายภูชิตหรือจำรัฐอายุนี่ก็ไม่

ปีแม่เปิดเพลงกำลังได้ใจจังเลย สี่สิบเอ็ด

กำลังเปิดเพลงเสียงดังเต้นกันอย่างสนุกสนาน

เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นปุ๊บแม่เต้นไม่ออก

ยัดไว้ที่หัวเตียงนอนก็ยัดไว้เป็นของกลาง

กำลังเบอร์ดาวกำลังดึงอยู่

ยาบ้าเนี่ยตัวเองก็ซื้อมาจากนายเพ
บ้านอยู่ที่ทะเลบกที่กำแพงแสงนครปฐม

ยาบ้าดังกล่าเป็นยาบ้าชนิดใหม่คุณ

ตำรวจก็เอ๊ะมันเป็น ชนิดเก่าชนิดใหม่อะ มันอะไรยังไงอืม

เราก็อยากรู้ว่าอธิบายอะไรไหน
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่ายาบ้าฟรุ้งฟริ้ง
เขาอย่างนี้ตัวเองเนี่ยซื้อมาเสพ

ฟุ้งฟริ้งอย่างที่เขาคือพูดตำรวจเลยเหรอบอกกำลังดาว
นะคือปุ๊บ

กำลังดำไม่มี ก็ไม่มีก็กำลังเนี่ยก็ก่อนที่ตำรวจจะจับนี่คือเจ็ดเมตร ตบปากไหม
แล้วก็ลงมือทำงาน ก่อนจะมาเปิดเพลงใหม่ มันจะได้มีการจับกุ้งอย่างสนุกสนาน ใช่ไหมล่ะแล้วก็ เสพยาบ้าไปนี่เปิดเพลง เออ ไม่ได้จับกุ้งกันทุกวัน เหรอ
แล้วก็เต้นที่เต้นเต้นกันทำอะไรรู้ไหมออกกำลังกาย จริงเหรอ
เออเขาบอกที่เขาเต้นกันออกกำลังกายเป็นการรีแล็กซ์แล้วก็เป็นการพักผ่อน
แม่แต่วันนี้โชคไม่ดี ตำรวจมาจับเสียก่อน ออก รวบตึง ตำรวจ มารวบตึงซะก่อน ยังไง รวบตึง แม่
รวบตึง ตำรวจก็บอกว่าสืบทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยอาชีพจริงๆคือรับจ้างเลี้ยงกุ้ง
เริ่มลักลอบขายยาบ้าด้วยกับวัยรุ่น
แล้วก็ไอ้พวกที่ไปซื้อยาบ้าก็ร่วมปาร์ตี้

แล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อใช้ไฟฉายเนี่ยส่องที่เม็ดยาเนี่ย
เขาบอกว่าแหม่เม็ดยาเองที่เขาเรียกฟุ้งฟิ้งว่าอะไรนะ

ฟรุ้งฟริ้ง
ส่องไปเนี่ยมันเป็นเสียงระยิบระยับ

กากเพชรเหมือนหน้าแองจี้

ก็ตำรวจก็เลยมามาไปฟุ้งฟิ้งกันก่อน

มันอันตรายไหมเนี่ยมันดูสิ

เอ๊ะทำไมคุณกล้าทำอย่างนั้นน่ะ

อย่าหือกับพี่หนุ่มนะตัวเธอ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

อยู่ดีทั้งหมดสิบสี่จุดด้วยกันนะคะ
จากสภาพอุตุนิยมวิทยาที่อากาศในช่วงเช้า
อากาศก็ลอยตัวได้ดีขึ้นนะวันนี้นะคะ

ปริมาณฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานอยู่ สิบสี่ พื้นที่ด้วยกัน
โดยพื้นที่ริมถนนเกินค่ามาตรฐานในเก้าสถานี

ดินแดงเนี่ยตรงนี้เลยก็ริมถนนกาญจนาพิเศษบางขุนเทียนนะคะ
แล้วก็สถานีริมถนนคู่ขนานพระรามสองอำเภอเมืองจังหวัดเนี่ย
มุทรสาครนี่ขึ้นชื่อมาทุกวันเหมือนกัน
ขณะที่พื้นที่ทั่วไปเกินค่ามาตรฐานอยู่ ห้า จุดด้วยกัน
ทั้งนี้คาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
จากการพยากรอากาศแล้วก็แบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็บอกว่าการลอยตัวของอากาศจะดีขึ้น
ลมพัดแรงขึ้นก็อาจจะทำให้ฝุ่นละอองมีโอกาสจะเจือจางลงได้บ้าง

กรมควบคุมมลพิษยังคงประสานงานกับทางกรุงเทพมหานคร
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ปริมณฑลทั้งห้าจังหวัดด้วยกัน
แล้วก็ต่อเนื่องมากอย่างเช่นตอนนี้ล้างถนนทุกวัน
ล้างถนนทุกสายฉีดละอองน้ำในอากาศอย่างที่เมื่อวาน
ฉีดอยู่ที่อโศกถูกไหมคะก็เพิ่มปริมาณความชื้น

เปียกไหมล่ะ เมื่อวานเนี้ยนะ ที่คน ตกใจนะเขาขึ้นออฟฟิศกันตัวเปียกๆนะเธอ

แล้วก็ตรวจจับรถควันดำเกินมาตรฐานกระทำ
ตอนนี้ก็มีการทำฝนเทียมแล้วก็ห้ามเผาในที่โล่งด้วยนั่นเอง
ก็กรมควบคุมมลพิษก็อยู่ระหว่างดำเนินมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
ตอนนี้แล้วก็ระดับความรุนแรงของสถานการณ์ฝุ่นละออง
โดยมีแผนงานแล้วก็หน่วยงานรับผิดชอบที่ชัดเจนขึ้นตอนนี้

แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ
เขาถามว่ามันอยู่อีกกี่วันอย่าพูดเป็นวันเลยมันอยู่ มันตอบไม่ได้อะมัน ก็ไม่รู้
จนถึงเขาบอกสงการอาจจะยังมีอยู่เลยด้วยซ้ำไป
มันอยู่วันนี้พอมันดีขึ้นปุ๊บพรุ่งนี้เป็นอีกติดแดงอีก
เขาบอกมี มาลืนติดส้มเดี๋ยวมาติดแดงอีกอยู่อย่างเงี้ย
เขาบอกมันเจออย่างนี้พี่สิ้นเดือนมีนาก็ยังเจอนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กันกับฝุ่นอย่างนี้อีกหลายเดือนจริง
คือแนะนำจริงนะคุณผู้ชมเชื่อเถอะหาหน้ากากใส่ซะ

ผ้าหรืออะไรก็ได้คือเข้าใจว่าเขามีหลายคนบอกว่ามันมันช่วยไม่ได้
แต่อย่างนั้นก็ยังกรองได้นิดหน่อยอะ ยังดีกว่า คุณจะเดิน เปล่าๆอย่างนี้เลย อืม ถ้าตั้งออกไปข้างนอก
มันแบบว่า แม่ค้าคนหนึ่งที่เขาขายข้าวอยู่ริมถนนอะ อยู่ดีๆอะ นางก็เลือดออกมาแบบ
ทุกคนก็คิดว่าเป็นเลือดกำดาวเธอปรากฏว่าคือนางเป็นโรคแบบว่าทางเดินหายใจอยู่แล้ว
เราจะไปรู้ได้ไงว่าจริงแล้วพวกเราบางทีเราเอะอะคนไทยชอบคิดว่าตัวเองเป็นหวัดตลอดเวลา
คนเราเป็นไข้นิดหน่อยแต่ความจริงเราไม่ได้รู้หรอกว่าจริงข้างในเราเป็นอะไร
แล้วคนแบบบางทีอย่างที่พี่บอกไปถ้าอยู่ริมถนนตลอดเวลานี่โดนทั้งฝุ่นโดนทั้งมลพิษทั้งหมดรอบตัว
อันนั้นอาจจะต้องระวัง คืออย่างนี้จริงไงฝุ่นเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแบบที่เรา
กว่าเส้นผมเนี่ยประมาณหลายเท่าอะเป็นแบบ
คุณหายใจเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะผ่าน

ที่มันกรองเอาไว้เนี่ยเข้าไปสู่ปอด นะฮะผมเข้าไปสู่ปอดเสร็จปุ๊บเนี่ย นี่ไง

แล้วก็เข้าไปในพวกกระแสเลือดได้ด้วย
คุณดูลูกชายเรียนแถวสามพานเป็นภูมิแพ้เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว

ยังมดดำพูดว่าสามสาม

มีเขาบอกคุณมดดำจริงแล้วสิบคนใส่แค่คนเดียวด้วย
แต่ที่สนามบินฮิตโทรเขาเคยเจอนี่นะ

เข้าปอดปุ๊บ เข้าเข้า เส้นเลือดเลยเข้ากระแสเลือดเลย ปอบ เข้าเลือดเลย โอ้ย

มันอาจจะมีแฝงอยู่ในไอ้สองจุดห้านี่ก็ได้นะ
เขาต้องการแบบว่าเป็นรถไฟฟ้าแล้ว
ประเทศเราคุณลองไปนั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวันคุณจะรู้คุณหนุ่ม

ร็จปุ๊บแล้วเอากระดาษเช็ดจมูกมานี่จมูกดำ

จะได้พี่ฮะบอกไปตั้งนาน หมายถึงว่าส่งมาให้พี่มดแล้วต้องส่งให้พี่หนุ่มด้วย

ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกไปแล้วนะคะ
ก็อย่างเงี้ย เอ้าบางทีคุณเขียน ฝุ่นหรือเปล่าเนี่ย

พูดถึงเรื่องตัวเองอีบ้า กำลังจะถามอยู่ว่าแบบถ้าเป็นตัวเอ็กซ์จะเขียนยังไง

คำเลยอะ แดงเลยอะ โอ้พี่หนุ่ม
อายุเธอจะแซยิตแล้วบางทีผิวหนังมันก็แห้ง

กลับมา โอเคช่วงหน้ามาดูค่ะ

อยากจะรู้ว่าถ้าเป็นพวกพี่ทั้งหลาย

ถกเถียงกันแบบทั่วโลกนะคะ
ถกเถียงกันเรื่องของการเขียนตัวอักษรนี้

คุณพระดำเขียน คุณเขียนคุณ มันต้องขีดเส้นไหนก่อน

คุณผู้ชมดูเลยว่าคุณเขียนยังไง จะได้เขียนไม่เหมือนกันเอาลอง
ดิหันหากล้อง ก็เขียนเอ็กก็จะเขียน

เห็นว่าวิธีการเขียนเป็นยังไง ก่อนอะพี่มดเขียนยังไง
ธรรมดาได้ไง อะพี่มดเขียนอย่างนี้ ทางไหนไปทางไหนนะ เดี๋ยวนะ เขียนยังไงเขียนดิ มันก็ไม่รู้อะ

ตกลงเขียนอันไหนเหมือนกัน

ไม่มันต้องดูว่าลากจากเส้นไหนไปเส้นไหนก่อนไง
คนเราว่างขนาดนั้นเลยเหรอ เขาว่างแบบไม่รู้เขาคุยกันทั่วโล

ผมเขียนอย่างนี้ เออเขียนไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม
ฉันเริ่มจากข้างบนลงมาก่อนเห็นป่ะเออฉันเริ่มจากข้างบน

ลงนี่ขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง

ลงแล้วก็อีกข้างหนึ่งจากบนลงล่าง นี่ล่างขึ้น บนบนลงล่างอ่าแล้วรถเมย์

มันเป็นเรื่องที่เขาคุยกันทั้งหมดเนี่ย
เขียนยังไง เขาเขียนกันไว้แปดแบบนะคะพี่

รายอื่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าเนี่ย

ลากจากเส้นมุมไหนไปยังมุมไหน

นอกจากนี้เจ้าตัวยังเขียนคำบรรยายแก

จากล่าง ขอดูเมื่อกี้ขอดูเมื่อกี้จะได้ได้ดู งั้นพี่หนุ่มเขียนตัวที่หนึ่ง ดูอีกทีดูอีกที

แล้วก็อันนี้ข้างบนลงมาล่าง
เซตแรกที่เป็นสีพี่หนุ่มต้องเป็น พี่หนุ่มเบอร์หก พี่หนุ่มเขียนเบอร์หกค่ะไม่ใช่ ของพี่

เมื่อกี้พี่เขียนจากบนลงล่างไหมเหรอ ไม่ใช่จากบนลงล่าง ของพี่เบอร์หก
หนูเขียนเบอร์หก ใช่ เบอร์หกเหมือนกันป่ะ เออพี่เขียนเบอร์หก เออแล้วพี่เขียนเบอร์อะไรนะเมื่อกี้เบอร์สาม คืออย่างนี้เราสรุป ลงอัน
กันนะหลายความคิดเห็นเขาบอกว่าไอ้

บนลงล่าง
แล้วก็บนลงล่าง รถเมย์เขียน ใครเป็นคนตัดสินน่ะ

ส่วนคนจากสหราชอาณาจักรจะเขียนแบบที่ห้ากับหก

มันสรุปออกมามัน น่าจะเรื่อง ของอุ้ยแสดงว่าผมเป็น คนอังกฤษ

เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการสอนที่แตกต่างกัน

แล้วก็เห็นความเห็นจากชาวเน็ตว่าประเทศอื่น

ทีนี้หลังจากนั้นชาวเน็ตจากสเปนก็ออกมาบอกว่า

ก็คือฝั่งสเปนจะเป็นแบบนี้ห้าหกยุโรปนะคะ

ภูมิกับดังเนี่ยภูมิกับภาพยนตร์นะ

ชาวเน็ตหลายคนก็ตอบมาตอบโต้บอกว่า
เบอร์หกสิมันถูกแล้วเนี่ยนึกไม่ออกว่าแบบอื่นจะเขียนยังไงเห็นไหม

เหนื่อยไหมชีวิต

ดูสิเห็นไหมคุณผู้ชมยังเขียนเลย
มีอะไรล้มมาทับอันหนึ่งเมืองไทยก็ไม่ใช่ไม่น่ากลัว

แต่เครนล้มกับอะไรนะต่อหม้อเนี่ย

คุณสังเกตดูประเทศไทยเราก็เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น
แต่ประเทศประเทศหนึ่งที่แบบว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย
เขารายงานว่านักท่องเที่ยวอายุเพิ่งยี่สิบสี่ปี
ประเทศไทยก็ต้องเรียกว่าเบญจเพสใกล้เข้าเข้าสู่เบญจเพสหรือเปล่าจากเมืองฟูซานนะฮะ มณฑลชาชานตงเนี่ยทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนเนี่ยเรียกว่าโชคร้ายสุดๆเลย ค่ะ
ขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ริมถนนด้านหน้าโรงแรม
ซึ่งโรงแรมนี้เป็นโรงแรมชื่อดังนะฮะ
กระจกหน้าต่างของโรงแรมนี้ก็ได้ล่วงลงมาใส่หัวนางพอดีเลยพี่หนุ่ม

ที่ฮ่องกง

ตกใจเหมือนกับแบบว่ากระจกมาบาดอวัยวะเพศเธอ

เออนึกออกไหมคือ
กระจกหน้าต่างของโรงแรมเนี่ยก็ล่วงลงมาใส่ศีรษะของเธอ

เพราะว่าอย่าลืมว่าตึกข้างบนฮ่องกงยังมีแต่ตึกสูงหมดเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมฮะ
ผู้หญิงสาวผู้เสียชีวิตนะ

แล้วก็แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยได้เดินทางมาเที่ยวฮ่องกง

คุณฟังดีคนที่ไปฮ่องกงบ่อยแล้ว เราเชื่อว่าจุดตรงเนี้ย อ๋อ

ก่อนก็เพราะถ้าเทศกาลตรุษจีนคนมันจะเยอะ
ตอนนี้ก็เลยมาช่วงก่อนเทศกาลสุดจีน
ทั้งสองคนก็เดินอยู่บนถนนนาธาน

ในขณะที่เขาเดินผ่านไปหน้าโรงแรมโรงแรมหนึ่ง
เดินผ่านไปโรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่เลิศหรูอะโรงแรมที่ดีอันหนึ่ง
กระจกหน้าต่างขนาดย่อมบานหนึ่งล่วงลงมาจากชั้นสิบหก

แล้วก็ที่ยังไงรู้ไหมมันเกิดถ้าสมมุติมันลงมากับพื้นก็ได้
มันเหมือนลอยอะมันลอยล่วงมาโดนหัวเขา
โดนศีรษะของนักท่องเที่ยวสาวอย่างจริงจัง
ตอนแรกเธอก็ล้มลงแบบหมดสติอยู่กับพื้น

แฟนหนุ่มของเธอก็โดนกระจกเช่นกันนะฮะ
โดยแต่แบบว่าโดนเหมือนเฉียวอะ
ทั้งที่เดินคู่กันนะเดินคู่กันแต่โดนเฉียว

เขาตกใจคือเขาเจอสภาพแฟนเขาอย่างนั้น
เขาทำอะไรไม่ถูกแล้วก็รีบโทรไปแจ้งหน่วยฉุกเฉิน
หญิงสาวคนนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

แพทย์ก็พยายามยื้อชีวิตจนถึงที่สุดความสามารถแล้วล่ะ

อาการบาดเจ็บของเธอรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นใน

ซึ่งจริงมันก็คือคนไทยเดินกันเยอะ

นาธานโรสเนี่ยคือซิมซาจุยจับนาธานพวกนี้
คุณดูดีว่านี่มันไม่ใช่เกิดแบบว่าออกไปนอกนะมันอยู่กลางเมืองเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นได้เข้ามาสืบสวนเรื่องนี้
แล้วก็ได้จับกลุ่มพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่งพี่
เนื่องจากเขากำลังทำความสะอาดกระจกหน้าต่างบานนี้อยู่

หน้าต่างดังกล่าวถูกปิดล็อกอยู่ตามปกตินะ
แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าอันนี้ มันเป็นความผิดของพนักงาน
หรือเป็นเพราะตัวล็อกด้านหน้าต่างเนี่ยมันชำรุด
มันก็เลยล่วงลงไปแต่มาขณะที่มันล่วงไปเนี่ย
คนเดินสองคนคนเรามาถึงคาด
กระจกมันปลิวไปโดนหัวเขา จนตายอะ ดันโดนผู้หญิง

เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนอยู่ว่าทางโรงแรม

ตามกฎหมายของฮ่องกงนั้นระบุเอาไว้ว่า
ถ้าสมมุติวันนี้คุณคนไทยไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้
หากมีวัตถุใดร่วงหล่นจากอาคารใดอาคารหนึ่ง

และอันตรายกับบุคคลในพื้นที่สาธารณะ
หรือใกล้กับสถานที่สาธารณะ
โดนปรับเท่าไหร่รู้ป่ะ หมื่นดอลลาร์ เท่าไหร่

ชื่อนางแววจ่าพิชมอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี้ยเขาไปมีสา
มีแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนนะครับสามีคนนี้เขา
ชื่อว่านายสมานนะฮะนายสมานนะครับแต่
หลังจากนั้นเนี่ยนายสมานเนี่ยน่าจะติดยาบ่อยๆแล้วก็ชอบทำ
ร่างกายตัวภรรยานะครับทางภรรยา
เนี่ยก็เลยไปมีผัวใหม่ ผัวใหม่นี่ชื่อนายวิทยาอายุ

นะฮะปรากฏว่าวันดีคืนดีในสมานในผัวเก่า
นี่นะครับบุกมาที่บ้านขี่มอเตอร์ไซค
มาเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเคาะประตูบ้าน

ต่อยต่อยต่อยต่อยไม่พอ

วะเพศ โอ้ย

นอนอยู่ที่เนี่ยนะฮะ ผัวเก่าขี่รถทับหัวใหม่อีก ขี่มอเตอร์ไซค์ทับหัวใหม่ แล้วลงมาเตะที่หัวอีก แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป ส่งโรงพยาบาลครับ คือมันบาดเจ็บอยู่ ว้าย โอ้ย
ปรากฏว่าอาการสาหัสรอดนะฮะแต่สมองบวม
ก็ยังไม่รู้ สมองบวมนะแล้วก็อวัยวะเพศ

รู้จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมเนี่ยแหละฮะ แล้วผัวผัวเก่าหึงอย่างเงี้ยเหรอเธอ คือคือเขาเลิกกันไปแล้วด้วยนะแต่ว่าเมียเนี่ยก็บอกบอกว่าผัว

คนเธอทนไม่ไหวเธอก็เลยเลิกแล้วเธอก็มาได้กับคนใหม่เนี่ยแหละฮะ
นผัวเก่าเนี่ยถล่มซะ เนี่ยแหละฮะ ยาเสพติดตอนนี้มันแบบทุกทุกทุกข่าวทุก

อวดหุ่นโดยเจนี่เนี่ยโพสต์รูปตัวเองใส่บิกินี่ ก็

ชาวเน็ตตาดีสงสัยมีคนมาคอมเมนต์หลังจากเห็นหุ่นของเจนนี่เนี่ย
อืม เพราะปกติเจนนี่เป็นคนที่แบบหุ่นเป๊ะนางต้องยอมรับว่านางเป็นคนหุ่นเป๊ะไปหมดเลย อันนั้นคือนางอ้วนแล้วเหรอวะในท้องวะใน อืม ไม่หรอกคือก็ คือคนก็เหมือนกับเป็นส่วน นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันมันเป็นมุมผมว่ามุม เป็น มุมนั่นน่ะสิคนก็ไป สังเกตว่ามีมีหน้า ท้อง แล้วท้องหรือ เปล่า หนูว่าอยู่ที่มุม ใช่ แค่ มุม จริง หวาย เหรอ ดูคุณแม่ดูทรายซีเบี้ยวเปล่า ไม่แต่หุ่นนางเป๊ะจริงเธอ โอ้เขาออก กำลัง กายก็เป็น เจ้าของ มุม มุม มุม
นายวันวันขนาดนั้น โอ้ยแต่มีผัวอยู่อยู่ฟิตเนสขนาด
แล้วผัวหลอก เอาหนุ่มฉันพูดถึงเจนนี่อยู่อีบ้าถ้าเป็นนักกูงงมากถ้าฉัน สวัสดีครับขอบคุณครับที่ชอบผมมากครับ ไม่กลัวกลัวตอบตกกลัวตอบเขาไม่ทัน โอเอโอเอ ขอบคุณมากครับ โอเอโอเอ ว่าชอบพี่หนุ่มมากครับ

แฟนนางเป็นเทรนเนอร์อยู่ไหมเจอทุกวันนี้

นางล่ะ อืมเห็นทั้งคู่นะเขามา
ด้วยกันนะแล้วพี่เจนี่ออกกำลังกายไปเนี่ยไปในวัน
วันทุกครั้งส่วนใหญ่ก็จะเจอเขาแล้วเขาออกกำลังกายทุกเช้าอะขยันมาก ไม่รู้เลย วันไม่นะพี่เจนี่แบบ แฟนนางเป็นเทรนเนอร์อยู่ไหมเธอทุกวันนี้ คงเลิกแล้วเนาะ ไม่เมื่อก่อน

ใช่แต่ในวันเนี่ยก็มีพี่เจนนี่เขาก็ไปเล่นของเขา
แต่ก็ดีนะคือเขาสองคนพอแบบแต่งงานกันไป

ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ดีกว่าแบบบางคู่เขาแบบอยู่ด้วยกันก็กินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ยนะ

มาอีกหนึ่งคนคุณมิ้นท์ชะลิดา
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก

ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะต้องไปถามคุณมิ้นท์ชะลิดาว่าเนี่ย
หลังจากที่แบบว่ามีข่าวของคุณสงกรานกับคุณแมทออกมาเนี่ย
ล่าสุดคุณเมย์คุณแจงก็เป็นน้องสาวแท้ของคุณสงกรานนะคะ

น้องน้องเมย์กับน้องแจน
ทีนี้ก็เลยทำให้หลายฝ่ายโยงว่าครอบครัวนี้เขาไม่ปลื้มกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
แบบนั้นก็เลยไปเจอคุณมิ้นท์ชลิดาในฐานะที่จะเป็นแบบว่าที่สะพ้ายของโบนันซ่า
ก็ออกโรงมาเคลียร์แทนบอกว่าตัวเองก็ตกใจเหมือนกันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเจ้าตัวก็บอกอย่างนี้
ทราบจากข่าวค่ะถามว่าตกใจไหมก็ตกใจนิดนึงแต่ไม่ทราบรายละเอียด
อย่างตัวพี่ผาเองเนี่ยเขาก็เพิ่งทราบจากข่าวเหมือนกัน
มิ้นก็ถามพี่ผาแต่ไม่ได้ถามทางพี่สาวเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องบอกก่อนว่าบ้านเขาอยู่กันคนละที่หลักๆเนี่ยพี่ผาจะอยู่ที่กรุงเทพส่วนพี่เมย์กับพี่แจเนี่ยอยู่เขาใหญ่
ตอนแรกก็ตกใจค่ะแต่มันไม่ใช่เรื่องของเราด้วยน้องมิ้นก็หัวเราะนะคะ
และมันไม่ใช่จุดที่มิ้นจะตอบแทนเขาได้ค่ะ
เป็นเรื่องของครอบครัวและเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก

เปล่าเธอ ก็น่าจะยุ่งแต่ก็แต่ก็เขาก็อยู่กรุงเทพไง นั่นแหละเขาบอกว่าหลายคน
อาจจะมองว่ามิ้นท์นั้นตอบถาม

ตอบว่าไม่รู้ทุกครั้ง

คือบางเรื่องเราก็ไม่ได้คุยกับเขาทุกเรื่อง

แต่มันไม่ใช่จุดที่เราต้องไปถามเขาว่า

ไม่น่าจะใช่เรื่องที่เขาจะต้องไปถาม

ก็อ่านตามข่าวค่ะมิ้นไม่ทราบจริง
แต่เชื่อว่าพี่ผาก็ไม่ถามและคงไม่ทราบเหมือนกัน

โศกเดชนรงค์ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
แล้วเราก็ได้ตอบเท่าที่ตอบได้จริง

เลยตอบไม่ได้ถามว่าระวังตัวลำบากไหม

จุดที่มิ้นอยู่ว่าเรารู้จักทุกคน
และเคารพทุกการตัดสินใจของทุกคนค่ะ

เบลล่ารานีนะครับถอนตัวละครเรื่องสองเสน่หานะครับ

ใช่ น้องเจษน้องเจษนะครับใช่ไหม
ก็คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดเจษณัฐพงศ์เนี่ย

หน้าตาเหมือนเบลล่านะครับเพื่อไปรับ
บทเป็นตัวแสดงอีกคนหนึ่งในบทฝาแฝด

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณเบลล่านั้น

ได้มีการบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ

บทนั้นค่อนข้างจะหนักแล้วก็ดราม่าสุดๆนะครับ
เมื่อต้องมาเล่นละครเรื่องสองเสน่หา

แล้วก็คุณสมรักบอกว่าจะถอนตัว

คุณเจษเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตนเองก็
ขอโทษคุณจายุสินีแล้วก็คุณจิ๋มวิรชัดไปแล้วด้วย

ละครเรื่องนี้มีการเปลี่ยนพระเอกจาก
เคนธีรเดชเป็นอาเล็กซ์หรือเปล่า

ไม่ทราบเรื่องที่พระเอกถอนตัว

ว่าจะต้องรับละครเรื่องไหน

เพียงแต่ว่ากลัวแค่ว่าจะทำได้ไม่ดี
เท่านั้นเอง ขณะที่เว็บไซต์ชื่อดัง

คุณเจษนะครับว่าน้องเบลล่า

จนกระทั่งปัสสาวะเป็นเลือดเลยนะครับ

ส่วนนางเอกคนใหม่จะเป็นใครต้องติดตามต่อไป

ก่อนจะสองนรกที่ไปหาบทสองนรกเล่นก่อนไหมลูก คุณแม่

คือด่าคือด่าแกมหยอกผู้ชาย

ดอกสองนาฬิกาคิดตัวอีก

รอบคุณแม่ก็ให้อภัย หนูไม่ผิดครั้งเดียวไม่ได้ เข้าเบรกแองจี้เข้าเบรก เร็ว
เข้าเบรกอีผีบ้า ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า หมากผู้อวยพรวันเกิด เดี๋ยวกลับมาครับ วันเกิดคุณคิมเบอร์รี่ไง หวานแหววเลย อะไปค่ะ

คุณหมากปรินอวยพรวันเกิดคิมเบอร์รี่หวานหนักมากนะครับ
โชคดีที่ เขามีบี
โอ้โห เขา มี บี อะไรนะ ไม่เ ขา เขียนไงว่าโชคดีที่เขามีบี

คืออย่างนี้เขาไปเขียนอย่างนี้ใครเขียนนะใครเขียน
คุณหมากปริน เขาเขียนว่าอย่างนี้เป็นอีกปีหนึ่ง
ที่รู้สึกว่าบีเนี่ยโตขึ้นอีกครับ
ทั้งความคิดการทำอะไรหลายอย่างนะครับ

เขาเชื่อว่าคนที่ได้อยู่ใกล้คนรอบข้างเนี่ย
และเขาเองจะรู้สึกได้ว่าอยู่กับบีแล้วสบายใจ
บีทำให้คนที่อยู่ด้วยยิ้มและหัวเราะได้ดัง
นี่นะครับแล้วบอกว่าขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป
บีเก่งนะหลายเรื่องเลย
เขาโชคดีมากครับที่เขามีบี

อีบ้าเปิดมาก็ไม่บอกเสียง เขาหัวเราะ กันเธออยู่ดีๆ ก็เปิดคลิปให้
เออนางหัวเราะนะ

เขาให้เค้กแล้วเขาก็เอามือปัดเค้กไปที่หน้าไง

แองจี้เดี๋ยวจะตบปากนะ

เขาก็ให้ให้เค้กกันแบบ ผมมองว่าน่ารัก
ชอบรายการนี้จังสาระสาระตรงไหนวะ

ไปต่อ สวัสดีคุณจอมขวัญ
นะครับ เอ๊ะคุณปล่อยมาผิดหรือเปล่า

คุณปล่อยไลน์มาผิดแล้ว

คุณต้องดูด้วยนะฮะคุณน้ำครับคุณต้องดูที่คุณยกกระดานนะครับ

คุณยกกลับหัวนี่ บางทีกูก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ โอ๊ย

เอาคุณป๊อกคุณป๊อกกับคุณมากกี้
บอกเลยว่าตอนนี้กำหนดคลอดน้องแฝดกำลังจะมาในช่วงเดือนมีนานี้แล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณป๊อกเองเขาก็งงดราม่าว่าเขาไปนวดเท้าให้ภรรยาเขาเนี่ย
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาในโลกโซเชียลซะอย่างนั้น
ก็ไปถามคุณป๊อกว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ทริปที่ไปพัทยาเนี่ยพามากกี้ไปเที่ยวก่อนคลอด
เพราะว่าคุณหมอจะไม่ให้มากกี้บินแล้ว
แล้วยิ่งมากกี้เนี่ยมีน้องแฝดก็ยิ่งมีสิทธิ์คลอดก่อนกำหนดด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องนวดฝาเท้าเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีดราม่าอะไร
เขาก็เห็นว่าภรรยาเขาเป็นคนตัวเล็กขาเล็ก
ต้องมารับน้ำหนักเพิ่มเขาก็จะปวดเมื่อยเป็นธรรมดา
คุณหมอเองก็เลยบอกว่าไม่ให้มากกี้เดินเยอะ
เพราะว่าอาจจะคลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เลยแบบ

เขาบอกเขาแค่นวดผ่อนคลายไม่ได้นวดไปกดจุดอะไรนะคะ

แต่เอาจริงนะตอนนี้คนท้องคนไส้ต้องระวังอากาศจริงนะพี่หนุ่ม

อันตรายจริงนะอันนี้คือด้วยความปรารถนาดีจริง
ใส่เถอะครับเออแบบหน้ากากเนี่ยใส่เถอะ
จะนิดจะหน่อยจะเยอะจะอะไรเอาเลยจริงตอนนี้มันอันตรายจริงนะ
นะคุณตายได้นะผมบอกอย่างนี้แล้วกัน เอาภาษาชาวบ้าน จริงจะพูดภาษาคำนี้
คุณตายได้นะเออมันบางคนเนี่ยมันเฉียบพลันมันตายเฉียบพลันก็มีตายผ่อนส่งก็มีเป็นมะเร็ง เออสำคัญ บางทีตายไม่รู้สาเหตุยังไม่รู้เลย

ไปคิดว่าโอ้โหแข็งแรงอะไรก็ตามแต่ที่คุณไม่เห็นเนี่ยไม่ใช่ผีนะฮะแต่มันเข้าไปสู่ร่างกายคุณได้แล้วมันไม่ได้
มูเตลูขอใส่ศัยศาสตร์ไม่ใช่นี่แหละฝุ่นเนี่ยแหละมันอันตรายจริงไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับ